ไปดูอีกหนึ่งเคสนะคะที่ปทุมธานีที่เขาบอกว่าถูกสุนัขกัด
แล้วก็เสียชีวิตภายในวันเดียวที่หลายคนแตกตื่นกันว่า
เป็นพิสุนักบ้าสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่าที่ร้ายแรงกว่าเดิม
ปรากฏว่าสาธารณสุขปฐุมธานีเขาออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
ปฐุมธานีไม่มีการระบาดของพิสุนักบ้า
ยังไม่มีการตรวจพบยังไม่มีรายงาน
รวมถึงแม่ผู้ตายเองก็บอกว่าลูกเนี่ยไม่ได้ถูกสุนัขกัดค่ะ
นางชวีวันนาคอุไรรองนายแพทย์ สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี
ก็เดินทางไปยังบ้านในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ตำบลบึงสนั่นอำเภอธัญบุรี

ที่วันก่อนมีการนำเสนอข่าวกันออกไป
ว่าเขาเสียชีวิตด้วยโรคพิสุนักบ้าและมีเชื้อโรคร้ายแรง
นางฉวีวันบอกว่าเดินทางไปสอบถามหาสาเหตุรายละเอียด
แล้วก็ทำความเข้าใจกับชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องโรคพิสุนักบ้า
ถึงการป้องกันแล้วก็การดูแลเบื้องต้นถ้าหากว่าถูกกัด
ยืนยันนะคะว่าจังหวัดปฐุมธานีเนี่ยยังไม่ได้รับรายงานเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า
ส่วนศพของนายทวีศักดิ์แพทย์ก็ได้ส่งน้ำลายและปัสสาวะไปตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วนะคะว่าเกิดจากอะไร
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังยืนยันอยู่ว่าปทุมธานีไม่มีโรคพิษสุนัขบ้าสายพันธุ์ใหม่ตามกระแสค่ะ
ซึ่งการเสียชีวิตของนายทวีศักดิ์ทางโรงพยาบาลปทุมธานีเขารายงานกลับมาบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตจากไข้สมองอักเสบค่ะ
ทางด้านของนางชวีสุขสาแม่ของนายทวีศักดิ์เนี่ยบอกว่า
ลูกไม่ได้ถูกสุนัขกัดนะเพราะว่าที่บ้านไม่ได้เลี้ยงสุนัข

แต่ลูกชายเนี่ยเป็นโรคเจ็บป่วยประจำตัวที่ผ่านมาก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำค่ะ
ถึงแม้ว่ารองสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี แล้วก็คุณแม่ของผู้ตายจะออกมาปฏิเสธชัดเจนนะคะ เรื่องโรคพิษสุนัขบ้า
แต่ทางด้านของนายอภิชาติสุวรรณชัยรบ
ตอนนี้อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์
ประกาศกำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราวชนิดโรคพิสุนักบ้า
ซึ่งเป็นโรคระบาดร้ายแรงในพื้นที่หมู่หนึ่งและหมู่สอง
และพื้นที่หมู่สองตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีแล้วนะคะ
โดยกำหนดไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึง ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ

รองอธิบดีกรมควบคุมโรคออกมายืนยันว่ากระแสข่าวที่บอกว่า
พบโรคพิสุนักบ้าสายพันธุ์ใหม่นั้นไม่เป็นความจริงนะคะ
ประเทศไทยยังไม่พบเชื้อพิสุนักบ้าสายพันธุ์ใหม่หรือเกิดการกลายพันธุ์อะไรทั้งสิ้น
ปัจจุบันนี้มีเพียงสองกลุ่มเท่านั้นคือเชื้อพิษสุนัขบ้าที่ทำให้เกิดการกลัวน้ำ
หรือกลุ่มอาการที่มีผลต่อไขสันหลังอักเสบแขนขาอ่อนแรงมีเป็นสองกรณีเท่านั้นค่ะ
ก็เลยแนะนำแบบนี้ทางกรมควบคุมโรคบอกว่ามีหลักห้ายอห้ายอยักษ์เนี่ยนะคะ
อย่าแย่อย่าเหยียบอย่าแยกก็คืออย่าไปแยกสุนัขที่กำลังกัดกินอาหารกันอยู่
อย่าไปหยิบจับพวกชามสุนัขตอนที่กำลังกินข้าว
และอย่ายุ่งกับพวกสุนัขที่อยู่นอกบ้านหรือไม่รู้ประวัตินะคะ
ก็ยืนยันมาแบบนี้เหมือนเมื่อวานนี้เนี่ยกระแสมันอาจจะสับสน
เอาสองเรื่องไปรวมกัน นะคะ ใช่ค่ะ
จริงแล้วก็ไม่มีพิสุนักบ้าสายพันธุ์ใหม่หรือว่ากลายพันธุ์อะไร